เพราะเมื่อวานนี้ค่ะคุณเบ้นเขาได้ให้กำเนิดทายาทคนที่สาม
เป็นลูกชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวโตมากจ้ำม่ำมากคุณผู้ชม
นี่เลยนะคะชมหน้าลูกชายหนึ่งเดียวของพ่อมิ๊กและแม่เบ้น
เพิ่งจะลืมตาดูโลกโดยพี่มิ๊กได้โพสต์ภาพขณะที่เจ้าตัวกำลังอุ้มเบบีตัวน้อยพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าสวัสดีครับทุกคนผมน้องเปรย์มารายงานตัวแล้วครับและแม่เบนเองก็ลงภาพอวทยาติคนที่สามเหมือนกันนะคะบอกว่าน้องเปรย์มารายงานตัวแล้วผมน้ำหนักสามพันหกร้อยยี่สิบกรัมตัวใหญ่มากน่ะค่ะสู
หรรษามาเม้นแสดงความยินดีพร้อมกับบอกว่าวันเกิดใกล้ๆกับลูกชายของเธอเลยรวมไปถึงกุ๊บกิ๊บดีเจนุ้ยคุณหลุยส์สก๊อตคุณเกรทวรินทร์แล้วก็อีกมากมายที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีนะคะรวมไปถึงแฟนคลับก็เข้าไปแสดงความยินดีกันยกใหญ่นะบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยต้องบอกว่าสิ้นสุดการ